ซึ่งวันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติไม่ไต่สวนพยานคดียุบพักไทยรักษาชาติเพิ่ม
พร้อมนัดลงมติชี้ขาดว่าจะยุบพักไทยรักษาชาติหรือไม่
วันที่เจ็ดมีนาคมนี้เวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
คดีที่สังคมจับตามองเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
กำลังจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้
ทั้งการชี้ชะตานายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่พนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
กรณีจัดรายการคืนความสุขให้ประชาชน
และพูดพาดพิงข้อสชใช้พลังดูดดึงสสมาร่วมงานกับพรรคการเมือง
นายธนทรไม่กังวลใจเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจ
และให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
แม้จะเห็นถึงเจตนาในการเร่งรัดคดี ก็คงไม่กังวลนะครับผมคิดว่าผมคิดว่าทางสำนักงานอัยการนะครับก็คงทำหน้าที่ของท่านอย่างเที่ยงธรรมนะครับอย่างสุจริตนะครับอย่างโปร่งใสอย่างเป็นมืออาชีพเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับดังนั้นก็อย่างที่พวกเราเรียนมาตลอดนะครับไม่มีความกังวลใจใดๆในคดีนี้นะ
ส่วนคดียุบพักไทยรักษาชาติ
จากกรณีเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรี
เข้าข่ายเป็นปฏิปักต่อการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สารเห็นว่าคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้

จึงนัดฟังคำวินิจฉัย เจ็ด มีนาคมนี้ เดิมทีที่ผมหาเสียงก่อนวัน
ค่อนข้างจะอธิบายยากอธิบายมากว่าพรรคไทยรักษาชาติคือพรรคของใครพรรคฝ่ายประชาธิปไตยหรือว่าฝ่าย ฝ่ายพลังประชารัฐประมาณนี้ฮะต้องขอขออนุญาตที่เอ่ยชื่อ
ก็พอหลังจากที่วันที่แปดไปแล้ววันที่เก้า
ทำให้เราหาเสียงง่ายมากขึ้น
นายวัฒนชัยสืบสิริบุตรผู้สมัครสสจังหวัดนครราชสีมาพรรคไทยรักษาชาติ

ขอให้สารเลื่อนการพิจารณายุบพักไปหลังเลือกตั้ง
หวั่นกระทบสิทธิ์ของผู้สมัครสสและไม่มีเวลาหาสังกัดใหม่
ร้องต่อ เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำ
ข้อความสำคัญ ยัง ไว้อ่านสอนใจทุก
วันขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขีดเอาไว้ ว่า
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดระยอง
ร้องเพลงขีดเส้นใต้และเพลงปฏิหาร
ร่วมกับกบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี

โบกไปโบกมาร่วมกับเด็ก

การลงพื้นที่ในวันนี้เป็นประโยชน์มากกว่าไปดีเบต
ซึ่งรัฐบาลได้แสดงวิสัยทัศน์มา ห้า ปี

วิสัยทัศน์คือความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ผมก็เสียดายโอกาสที่ประชาชนจะได้เปรียบเทียบ
ว่าคนที่อาสาตัวเข้ามาแต่ละคนมีความคิดความอ่าน

เพราะเราก็เจออย่างนี้มาแล้วกับคุณสมัครกับคุณยิ่งรักครับ
ด้านนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
การที่ผลเอกประยุทธ์ไม่ร่วมเวทีดีเบต

ที่ประชาชนจะไม่มีโอกาสเปรียบเทียบวิสัยทัศน์ของแต่ละคน
และไม่อยากให้ผลเอกประยุทธ์สร้างค่านิยมที่ผิด
ว่าการมาประชันวิสัยทัศน์เป็นการประดิษฐ์ประดอยถ้อยคำ
และกังวลว่าคนที่ไม่ไปเวทีดีเบตกับพักการเมือง
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ยอมไปตอบกระทู้ที่รัฐสภาด้วย
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์มองว่าเป็นธรรมชาติของพลเอกประยุทธ์
ช่วงเวลา ห้า ปี คือการพูดฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีคนเห็นต่าง
พร้อมบอกด้วยว่าการไม่กล้าดีเบตของพลเอกประยุทธ์
สะท้อนให้เห็นว่าไม่สามารถอยู่ในระบอบประชาธิปไตยตามปกติได้
ส่วนทางกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยที่มองว่า
การไม่ไปดีเบตของพลเอกประยุทธ์ถือเป็นสิทธิส่วนตัว
แต่การดีเบตนั้นจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์เช่นกัน
เพราะประชาชนจะได้รับทราบว่าผู้นำแต่ละคน
มีวิสัยทัศน์ของตัวเองอย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน